คึกคักแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการต้อนรับข่าวดราม่าข่าวแรกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญของสาวมาริยา
คือจะเรียกได้ว่ามาริยาเนี่ยโดนเมาส์ว่าไม่ถูกกับทุกวงการเลยใช่ไหมคุณ
คือข่าวเมาส์เนี่ยเยอะพอกับอีเวนต์ของเธอนะ
ถูกต้องทั้งวงการแฟชั่นนะ
วงการแต่งหน้านี่เธอก็โดนเมาส์ว่าเออมีดราม่ากับคนโน้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ซึ่งเขาบอกว่าพี่ป้อมวินิตเนี่ยที่เป็นช่างแต่งหน้ามือทองของวงการบันเทิงไทย
เป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้น้องมาริยาเข้ามาประกวดนางงามจนโด่งดัง
ขึ้นแท่นขวัญใจแฟนนางงามทั่วประเทศไปแล้ว
เวลามาริยาออกงานส่วนใหญ่พี่ป้อมก็จะเนรมิตความสวยให้ลูกสาวคนนี้อยู่เสมอเลย
แต่หลังมานี้คุณผู้ชมค่ะกลับถูกจับตามองว่าทั้งพี่ป้อมและมาริยาไม่ค่อยได้ร่วมงานกันสักเท่าไหร่
สังเกตจากในไอจีของพี่ป้อมนะที่ไม่ค่อยโพสต์ภาพลูกสาวในไอจีเหมือนแต่ก่อน
คือก่อนหน้านี้เขาโพสต์ถี่ยิบเลยนะคุณงานไหนงานไหนเนี่ยพี่ป้อมแต่งให้ตลอด
งานนี้ก็เลยไม่พ้นถูกโยงว่าจากที่เคยรักกันอยู่ตอนนี้กลายมาเป็นกินเกาเหลากันซะแล้วล่ะค่ะ
อ๋อไม่เลยก็ล่าสุดพี่ป้อมก็แต่งหน้าให้มาริยาตอนทำโฆษณาอากวาฟีน่าแต่พี่ป้อมคิวแน่นค่ะใช่แน่นมาก
ไม่มีเลยค่ะรักมากขึ้นมากขึ้นทุกวันอันนี้คืออะไรที่แบบคนพูดรอบข้างมากเลยอันนี้ถ้าอยู่อยู่ตรงมาริยาเองเนี่ยทุกอย่าง happy มาก
มาริยาของเราหรือเปล่านะจ๊ะ